กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
หวังว่าแฟนรายการคงยังไม่อิ่มไปซะก่อนนะคะ
เพราะว่าเราอยากจะบอกว่ากองทัพเมนูเส้นเสริมสิริมงคลต้อนรับเทศกาลจุดจีน

ร้านสุดท้ายที่เฮียน็อตจะพาไปนั้นนะคะ
เป็นอีกหนึ่งร้านเส้นที่มีความน่าสนใจไม่แพ้สองร้านแรกที่ผ่านมา
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ย่านบางลำพูค่ะ
เป็นอีกหนึ่งร้านเก่าแก่ที่เปิดตำนานความอร่อยมามากกว่า สี่สิบ ปี

เฮียน็อตสแตนบายรอแฟนรายการแล้วกันนะคะ

เป็ดก็ถือว่าเป็นของไหว้สำคัญของชาวจีนนะครับผม
วันนี้นะฮะเราจะมารู้กันว่า
เพราะอะไรเป็ดถึงเป็นของไหว้สำคัญ
ที่ชาวจีนนิยมใช้ในพิธีต่างนะครับเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับเฮียบุญชัยครับ เฮียบุญชัยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างบางลำพูเจ้าเก่านะครับผม สวัสดีครับ
แต่ก่อนอื่นเลยครับเฮียก่อนที่เราจะพูดเรื่องของร้านเฮียเนี่ย
ผมอยากรู้ว่าเป็ดเนี่ยกับความสำคัญของคนจีนในช่วงตุดจีนเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรครับ
คือคนจีนเขาเชื่อว่าในการไหว้เป็ดเนี่ยเหมือนกับโง่แซมันจะมีห้าอย่าง

มีปลาหรือปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ อ่า

เป็ดในตัวเป็ดเองมีความหมายไหมทำไมต้องเอาเป็ดมาไหว้?
โนเป็ดหมายถึงก็ความเป็นสิริมงคลมั้ง
เป็นเรื่องของเราสริมงคลความเชื่อของคนจีน

ก็เลยเป็นหนึ่งในที่มาของของไหว้นะ

เพราะว่าชาวจีนส่วนใหญ่ค่ะมีความเชื่อว่าเป็ด

อาหารในมื้อพิเศษ และช่วงเวลามงคล เราจึงพบเห็นเป็ดในมื้ออาหารสำคัญสำคัญรวมไปถึงอย่างช่วงในเวลาตรุษจีนอีกด้วย ส่วนเหตุผลที่เราบุกมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างบางลำพู
ก็เพราะว่าร้านนี้เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างร้านแรกและร้านเดียวในย่านนี้
ว่าแต่จะเก๋และเก๋าขนาดไหนไปพูดคุยกับเฮียกันต่อเลยค่ะ
มาถึงร้านเฮียมาดีกว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดย่างบางลำพูเจ้าเก่าเนี่ย

ตั้งแต่สองห้าหนึ่งศูนย์ฮะ สองห้าหนึ่งศูนย์

ปีนี้อ่าขึ้นห้าเอ็ดแล้ว
ห้าสิบเอ็ดปีแล้วจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
จุดเริ่มต้นคือคุณพ่อเขามาจากเมืองจีนครับ
มาทางเรือโต๊ะสัมเภามาเรื่อย
ใช่ คุณพ่อบอกว่ามาประมาณสองเดือนกว่าจะถึงแล้วก็ ครับผม

มามาหาเพื่อนที่เยาวราช

เยาวราชก่อนเยาวราชเพราะเพื่อนเขาขายเป็นพวกข้าวหน้าเป็ดเป็นเป็ดพะโล
แล้วเขาก็สอนสูตรในการทำ

ใช่ก็ขายเป็ดพะโล้อันดับแรกเลยตอนแรก
แต่ขายอันดับแรกที่สี่พระยานะฮะไม่ใช่ที่นี่
คือน้องสาวของพ่อเขาอยู่ในนี้

ใช่และคนเดิมที่ขายเป็ดย่างเนี่ยเขาถูกวันที่หนึ่ง
ถูกลอตเตอรี่เหรอ โอ้โหตายแล้ว ใช่

ถูกวันที่หนึ่งแล้วเขาก็คือเขาก็เลิกกิจการ

น้องเขาก็รีบไปบอกพ่อบอกว่าเอ้ยมาเอาที่นี่ดีกว่า เออเอ
แล้วก็เป็นเป็ดย่างตั้งแต่นั้นมา
อ๋อเหรอเดี๋ยวนะตอนแรกขายเป็ดพะโล้

แต่เจ้าของที่นี่ก็คือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่

ได้พัฒนาต่อเติมอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
คือเน้นใส่เครื่องเยอะ อ่าตอนแรกไปซื้อมาแล้วก็มันปรากฏว่ามัน ข้างในมัน ไม่มีอะไรเลยอะ มันมีแต่น้ำน้ำแล้วก็ เราก็เครื่องเยอะ มัน ไม่ได้เออเออเออ
ใส่กระเทียมสับแล้วก็น้ำตาลเกลือแล้วก็ผงพะโล้

ซื้อเข้ามาตอนหลังเอ๊ซื้อมาไม่ work แล้วเว้ย

คิดค้นสูตรเองเลยจนได้แบบนี้
เอาล่ะพูดไม่เห็นภาพเรามาดูกันเลยดีกว่า
เริ่มจากเป็ดพะโล้ก่อนที่เป็นสูตรดั้งเดิมของคุณพ่อเนอะ

พะโล้นี่เรามีวิธีการทำอย่างไรครับ
เป็ดยังไงใช้เป็ดสายพันธุ์ไหน
คือเป็ดนี่เราใช้เป็ดเชอรี่ฮะ

คือแรกๆจะเป็นเป็ดอ่าโพชายแต่เดี๋ยวช่วงหลังมันจะ

เป็ดโป๊ไฉ่มันจะเหมือนกับ

เนื้อมันจะแน่นตัวมันจะผอมกว่าเป็ดเชอรี่

ได้เป็ดมาปุ๊บเราก็อันดับแรกคือล้าง
ล้างให้สะอาดก่อนทำความสะอาดเรียบร้อยผึ่งให้แห้ง ผึ่งให้แห้ง
แล้วก็ใส่เครื่องที่บอกนะฮะใส่เข้าไปแล้วก็เย็บ
ก็ผึ่งอีกสักชั่วโมงแล้วก็เอามาย่างฮะ

ก็คือย่างด้วยตอนนี้สมัยนี้มันจะเป็นเหมือนกับเตาแก๊สหมดแล้ว
อ่าฮะก็คือเตาใหญ่ใหญ่กลมกลมเนี่ยใช่

สำหรับเครื่องเทศต่างที่คุณบุญชัยใส่เข้าไปในตัวเป็ดก่อนไปย่างนั้นนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมน้ำตาลเกลือเต้าเจียวและผงพะโล
ซึ่งเมื่อได้เป็ดย่างที่พร้อมใช้งานแล้ว
ก็ต้องทำการแร่เป็ดเป็นชิ้นเล็ก
คัดเฉพาะเนื้อกับหนังเลาะเอ็นเลาะกระดูกออกให้หมด
เพื่อให้เวลาลูกค้าทานจะได้เคี้ยวได้แบบเพลิน

พะโล้พะโล้ของผมจะเป็นพวกปีกขาแล้วนะฮะ

ปีกขาแล้วก็เอาอะไหล่ที่เป็น ที่จะย่างเนี่ยเราก็สับออกเพราะ
เพราะผมเคยย่างแล้วมันปรากฏว่ามันแบบ
ไม่อร่อยแข็งแล้วก็เราก็สับออกมาเอาไปต้มตุ๋นดีกว่า
ก็เลยมีขายทั้งเป็ดพะโล้และเป็ดย่างงานเดียวกัน
แต่ชิ้นส่วนอาจจะเป็นพะโล้ ชิ้นส่วนเป็นพะโล้เนื้อตัวเนี่ยเป็นย่าง

อ่าก็เส้นใหญ่อ่าเส้นเล็ก เส้นหมี่ บะหมี่ ใหญ่ เส้นหมี่
บะหมี่มีสองแบบนะฮะ อ่าแบบแบบบะหมี่มีอะไรบ้างครับ แบบกลม
แบบโกมกับแบบหมี่เป๊ะหมี่หมี่ใหญ่ เออหมี่เป๊ะที่นี่ใหญ่มากเลย
อ่าเส้น อันนี้มีให้เลือกหลายแบบนะ
มาดูน้ำซุปกันบ้างครับน้ำซุปเราใส่อะไรบ้างครับในนี้
น้ำซุปโอ้โห เนี่ย นี่เห็นเครื่องเต็มไปหมดเลยอะ
กระดูกผมก็กระดูกเยอะเลย เออใช้กระดูกอะไร
กระดูกเป็ดล้วนเลยฮะ ครับ กระดูกเป็ดล้วนนะฮะ
ที่เราเอามาย่างนี่แหละ เราก็ซื้อเพิ่มมา แล้วก็ซื้อเพิ่มมา
ใช้กี่ตัวกี่โครง โอ้โหโครงคือเราซื้อเพิ่มประมาณเกือบสิบโล
เกือบสิบโลเหรอเพื่อต้มน้ำซุปอย่างเดียวเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าหม้อนี่มันก็เกือบเต็มแล้วฮะตอนเช้า
ตอนเช้าเราเกือบเต็มแล้วก็มันยุบลงไปนะฮะ โอ้ทำไมต้องใส่เยอะขนาดนี้
กระดูกคือเพื่อให้น้ำมันหอมอะแล้วก็หวานหอมแล้วก็หวานนะใช่
รสอะไรเพิ่มเติมอีก ปรุงรสก็คือมีก็มีซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วดำ
ส่วนรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนี่ย เนี่ยเห็นได้ด้วยตาเลยนะกระเที
โป๊ยกั๊ก มีหล่อฮังก๊วยด้วย มากโป๊ยกั๊ก มีหล่อฮังก๊วยด้วย
นี่ใส่เพราะอะไร หวานหน่อยเหรออ๋อหลังกล้วยนี่คือเหมือนกับ
ให้มันหอม ก็คือหลอน้ำกล้วยมันก็คือเหมือนกับแก้ร้อนใน ให้มันหอมให้มันหวาน
อ่ามีใบเตยด้วย คืออันนี้เราเราก็คือใส่แบบนี้เลย อ่า
เราไม่ใส่ห่อเลยเลยใส่อย่างงี้ให้มันเห็นเห็นกันไปเลยอ่า
ใช่ คือเราตวงเยอะเยอะแล้วก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ย เพราะเครื่องเราเยอะจริงจริง
เอาล่ะเห็นแบบนี้น่ารับประทานมากมากนะครับชิมเลยละกันเอาเมนูบะหมี่เป๊ะเป็ดย่างหนึ่งที่
เดี๋ยวผมไปนั่งรอข้างในนะครับ ได้ครับเชิญเลยครับ

ครับให้ดูคล้ายๆกับเส้นใหญ่ เอออันนี้อันนี้ไปทำเองหรือรับมาจากไหนครับ
นี่รับมาจากเยาวราชนะฮะ อันนี้ตั้งแต่คุณพ่อฮะรับ แถวนี้เลยนะ อ๋อนี่รุ่นตั้งแต่คุณพ่อเลย
ทำอย่างงี้จริงนับประจกบอกว่าไอ้คุณพ่อตอนนี้ก็พูดสิชาวนี้เลยนะครับสินะครับครับครับอันนี้รับมาจากไหนครับคุณพ่อ

คือตั้งแต่เกิดก็เห็นคุณพ่อเขาขาย

พอเรียนจบผมก็ไปทำงานสักพักหนึ่ง

แล้วสุดท้ายคุณพ่อบอกว่าอายุมากแล้ว

แต่เป็นเงินของคนอื่นนะ แต่

เราก็มาทำเองก่อนมันเหมือนกับ ได้เงินทุกวัน

ฝึกอยู่นานไหมครับกว่าจะทำได้แบบที่คุณพ่อเขาทำเอาไว้
ก็ไม่นานนะเพราะว่าเราเหมือนกับเราคุ้นตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
ก็เห็นตั้งแต่เด็กว่าแกทำอะไรบ้าง
ก็คือหลังจากออกมาเราก็ฝึกอาทิตย์หนึ่งก็ได้ละ
ง่ายเลยง่ายคุณพ่อบอกผ่านหรือดูแลร้านต่ออ้วได้

จนถึงวันนี้เนี่ยเราดูแลร้านแทนพ่อมากี่ปีแล้วครับ
ก็สิบกว่าปี
กว่าปีแล้วเป็นไงบ้างอยากกลับไปทำแบงค์ไหม

รายได้ดีกว่าแล้วก็ เป็นเจ้านายตัวเองด้วย อ่าใช่ ใช่

พิเศษก็ห้าสิบห้านะฮะจนถึงวันนี้นะ
หลังจากเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เรียนจบสูง

ตัดสินใจมาช่วยกิจการคุณพ่อคุณแม่

ที่ได้มาสารต่อสิ่งที่คุณพ่อทำ
คือก็รู้สึกภูมิใจที่คุณพ่อเขาสร้างมา

ตอนนี้เหมือนกับเราก็ต้องสืบสารคุณพ่อต่อกิจการ
อยากให้คนได้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยแบบนี้ไปนาน

ง่ายๆเลยฮะถนนจักรพงศ์นะครับ
แล้วก็ อยู่เยื้องกับตั้งหัวเสงบางลำพู

เปิดตั้งแต่เช้า แปดโมงถึงประมาณ ห้าโมงเย็น
มีวันหยุดไหม ไม่หยุดนะ เปิดทุกวันก็สามารถมาทานได้นะครับ ไม่ค่อยหยุดฮะ ครับ
วันนี้ขอบคุณเฮียมากเลยครับผม ครับขอบคุณครับคุณน็อต
จากการเดินทางเรียนรู้ตามหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นในวันนี้
ก็ทำให้เรารู้ว่าชาวไทยเชื้อสายจีนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไหนก็ตาม
มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาได้ดำรงและรักษาไว้นั่นก็คืออัตลักษณ์และความเป็นตัวตนของวัฒนธรรม
อาจถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของการดำรงชีวิต บางคนถ่ายทอดผ่านประเพณี
และบางคนก็ถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของอาหารอย่างที่เล่าเส้นเป็นเรื่อง
ได้พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้และพบเจอกันอย่างในวันนี้ค่ะ
อาทิตย์หน้าเล่าเส้นเป็นเรื่องขอชวนแฟนๆบินลัดฟ้าแอวเมืองเจียง
ม่ พบกับ สอง เมนูก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าแก่ แห่งกาดหลวงที่เปิด
ยสงต่อด้วยตำนานก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดจากร้านเกษมเจ้าเก่า

ส่วนอาทิตย์นี้ซิงเจียยู่อี่
สิ่งนี้หวกชายอ่างเปาตัวตัวกายนะฮะ